ผมนึกว่ามันไม่มีซะแล้วนะ เพลงคาราบาวที่ท่อนหนึ่งเคยแล้วบอกว่า กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่คนตกท่อน่ะ ฮะ โอ้ยเอามาก มันเหมือนกับมันหายไปแล้วมันหายไปเยอะแล้วนะคะ มาอีกเหรอ นี่ตกตรงไหนรู้ไหม ตกตรง บี ที เอส ไม่น่า โอ้
เชื่อ นี่ครับคุณผู้ชมครับผู้หญิงคนนี้ขาหักเลย ขาหักเลยต้ กท่อ ขาหักเลย นะฮะ ปรากฏว่าไปไปถามสามหน่วยงานสามหน่วยงานโยนกันไปโยนกันมาเป็นงูกิน หางเลย ค่ะ โอ ตาย แล้ว อืม อ้อ

เมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่ผ่านมา

คือขามันจะมีสองกระดูกใช่ไหม
คือหักทั้งสองกระดูกเลยอะส่วนขาซ้ายเนี่ยกระดูกร้าว
ตอนนี้รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลพญาไทยสองรอผ่าตัด
เบื้องต้นเนี่ยยังไม่มีเจ้าหน้าที่จากหน่วยงานไหนติดต่อมา
ผู้โพสต์ทิ้งท้ายเอาไว้ด้วยว่าโอ้โหอันนี้เจ็บปวด
ส่วนสำนักงานเขตพญาไทยบอกตรงนี้นะหรือนู่น
สำนักงานเขตราชเทวีรับผิดชอบ
ส่วนสำนักงานเขตราชเทวีนั้นหรือบอกว่าไอ้ตรงนี้น่ะเหรอ
หาผู้รับผิดชอบเนี่ยเจ็บยิ่งกว่าขาหักอีก
โอ้เนี่ยถูกต้องเลยวนกันเป็นงูกินหางเลยโยนกันไปโยนกันมา

ครับ คือหักเรียกว่าหักสองข้างก็ได้อะ
เพราะอีกข้างหนึ่งร้าวอะนะ
ล่าสุดนะครับเพจสำนักงานเขตราชเทวีนะครับ
โพสต์ภาพขณะที่นายนันทพงศ์สินมาท่านผู้อำนวยการเขตราชเทวี
ก็ได้รับคำชี้แจงบอกว่าไอ้จุดนี้บานเปิดปิดฝาระบายน้ำเนี่ย คือมันพัง
แกนฝาเนี่ยมันผูมันกร่อนมันชำรุด
เชื่อมแบบปิดตายเอาไว้นะครับส่วนกรณีความเสียหายที่เกิดขึ้น
จะช่วยเหลือจะเยียวยาต่อไปครับ